เมื่อวานนี้ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอวดโฉมชุดว่ายน้ำ
สับใช่ค่ะปล่อยความปังออกมาหลังจากที่ต้องกักตัวสิบสี่วัน
ในรอบชุดว่ายน้ำเมื่อวานนี้นะคะคือต้องบอกว่านอกจากเราจะพาไปชมความเป๊ะของสาวงาม
เราต้องพูดถึงมิติใหม่ของพิธีกรกันหน่อยที่กำลังพูดอยู่นี่คือพิธีกรนะคะ
นึกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวงามที่มาประกวด ไม่ผิดไม่ผิด
ดีมากเลยคุณผู้ชมค่ะส่วนดีกรีความฮอตของตัวแทนสาวงาม
แต่ละประเทศบอกเลยว่าจัดเต็มจริงไม่มีใครยอมใครนะคะ
เดินสับสับสับพอๆกับหุ่นพวกเธอเลยนะคะสุดยอดแต่ละคนนะต้องแบบว่าผอมแห้งแรงน้อยเนี่ยไม่ได้นะต้องมีซิกแพคด้วยนะคะ คนนี้ซิกแพคมาแน่นมาก
โพสต์ท่าจิกกล้องดูเอาเถิดคุณผู้ชมค่ะคณะกรรมการในใจสั่นให้คะแนนไม่ถูกจริงๆ
ซึ่งตัวเต็งปีนี้อย่างสาวงามจากประเทศบราซิล อาร์เจนตินานะคะ
เช็ครีพับบิกันแล้วก็เม็กซิโกค่ะฟิลิปปินส์แล้วก็ไทยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ออกสเต็ปได้โดนใจทั้งกรรมการแล้วก็แฟนนางงามสุดเลย
ครองได้หรือไม่ต้องรอติดตามกันนะคะ
รอบตัดสินค่ะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้คุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยนะคะว่าการประกวดครั้งนี้เขาก็มีมาตรกงมาตรการ
ในการรับมือกับโควิดแน่นหนาพี่นวัดเขาว่าไว้อย่างนั้นนะคะ
ซึ่งสาวไทยของเราเองเนี่ยก็เดิน
แล้วก็โชว์ศักยภาพไม่แพ้สาวใดในโลกเหมือนกันนะคะ
จริงถ้าไม่ติดเรื่องอายุนะจะส่งคุณไปประกวดกับเขาได้เหมือนกัน

โอ้ยอวยกันเองแหละช่วงนี้คุณผู้ชม